แต่ในแง่มุมที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็มีเรื่องดี
อย่างเจ้าของร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี

รับปักชื่อชุดนักเรียนให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองฟรี
ช่วยเหลือกันแบบนี้ในยุคโควิดนะคะ
ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นล่ะก็
นี่คุณผู้ชมค่ะเข้าไปดูเลยในข้อมูลจากเพจนี้นะคะ
เพจร้านบ้านปั้นสวยขายปลีกเสื้อผ้าแฟชั่นราคาถูกนะคะ
เจ้าของคือคุณคนนี้เลยเสื้อฟ้าเขียวคุณอุ๋ยค่ะ
หรือนางนัทออนวังสุวรรณนะคะเจ้าของธุรกิจ
ขายส่งเสื้อผ้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
โพสต์เฟซบุ๊กรับปักชื่อเสื้อนักเรียนฟรี
หลายคนนะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องส่งลูกไปโรงเรียนบางโรงเรียนเขาเปิดแล้วไง
ก็ต้องปักช่องปักชื่อกันหน่อยนะก็ไปขอรับบริการตรงนี้กัน
คือคุณอุ๋ยให้แนวคิดมาบอกว่าช่วงโควิดแบบนี้
หลายคนได้รับผลกระทบบางคนตกงานบางคนมีรายได้น้อยนะคะ
คุณอุ๋ยเลยอยากจะช่วยแบ่งเบาหรือว่าลดภาระค่าใช้จ่ายตรงนี้
ปกติแล้วคุณอุ๋ยก็ทำหลายอย่างนะมีเครื่องปักแบบนี้
เป็นปักคอมพิวเตอร์เขารับปักปักลายชุดอะไรอยู่แล้ว
เขาก็เลยเห็นว่าเอ๊ะถ้ามาช่วยบรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายปักชื่อก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าปกติแล้วนะถ้าปักชื่อนามสกุลเนี่ยคิดตัวละสามสิบบาท
ถ้ามีดาวดาวประจำโรงเรียนหรือดาวประจำชั้นแบบนี้
ก็จะคิดเพิ่มอีกดวงละสิบบาทหรือถ้าเป็นจุดก็จุดละสิบบาท
เป็นราคามาตรฐานทั่วไปหลายคนมีหลายชุดไง
มันก็เป็นหลายร้อยเหมือนกันนะคุณอุ๋ยเลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกัน
ใครเดือดร้อนเอาเสื้อมา เดี๋ยวจะปักให้ฟรีทั้งหมด
จะทำไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะสิ้นเดือนมิถุนายน
ยังพอมีเวลานะคุณผู้ชมหรือว่าถ้าหากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น
หรือใครยังเดือดร้อนอยู่ก็ส่งเข้ามาได้เรื่อย
ก็เริ่มมีคนส่งเข้ามาแหละแต่ยังไม่มากพอ
ก็เลยฝากบอกตรงนี้แล้วกันนะคะใครที่เดือดร้อนจริง
ไม่สามารถที่จะรับภาระตรงนี้ได้คุณอุ๋ยก็ยินดีช่วยเหลือนะคะ
ติดต่อไปได้นะคะผ่านทางเพจบ้านปั้นสวยเสื้อผ้าแฟชั่น
และงานปักทุกชนิดให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อคุณอุ๋ยไว้ด้วยนะคะ
คุณอุ๋ยบอกกับดิฉันโทรหาเลยนะดิฉันโทรหาคุณอุ๋ย
คุณอุ๋ยจริงหรือเปล่าเนี่ยมันมีข่าวนี้มาเนี่ย
คุณอุ๊ยบอกจริงก็ยินดีช่วยเหลือกัน
ตัวคุณอุ๋ยเองแฟนคุณอุ๋ยเองสามีคุณอุ๋ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ก็เข้าใจหัวอกคุณอุ๋ยเองก็มีลูกนะตอนนี้ลูกก็เรียนออนไลน์
คุณอุ๋ยบอกว่าหลายคนที่มาขอให้ปากชื่อให้
กลับไปเนี่ยเขาก็เอาของมาตอบแทนนะ
บางคนขายกับข้าวก็เอากับข้าวมาให้
บางคนขายผลไม้ก็เอาผลไม้มาให้
นี่เราได้เห็นแง่มุมของการแบ่งปันกันจริง

ให้กำลังใจกันแบบนี้ก็ขอชื่นชมด้วยค่ะ